ส่วนรายการที่เพิ่งจะถ่ายทอดสดกันไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
เป็นเกมนัดที่สามของฤดูกาลนะคะห้องเย็นท่าข้ามทีมจ่าฝูงที่ชนะสองนัดรวด
แต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามไม่ยอมแพ้ค่ะมาตามตีเสมอได้ไม่ถึงนาทีถัดมานะคะ
จากผลงานของนนทพันธ์โพพืชค่ะ
และเป็นห้องเย็นนะคะที่ได้ประตูพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในช่วงนาทีสุดท้ายครึ่งแรกค่ะ
ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์นี้นะคะส่วนครึ่งหลังค่ะ
เปิดฉากมาไม่กี่วินาทีนะคะ มูฮัมหมัดอุสมันมูซาค่ะก็ยิงประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้
นาทีที่สิบห้านะคะห้องเย็นเสียฟาวทีมครั้งที่หกโดนจุดโทษจุดที่สองค่ะ
ซึ่งจุดโทษจุดที่สองนะคะก็เป็น วัชรินทร์นมัสการค่ะ
แต่ว่าห้องเย็นตามตีเสมอได้เหมือนกันไม่ยอมแพ้ค่ะ
พลิกกันไปพลิกกันมานะคะ นาทีที่ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นพรเทพสนมิตรที่ยิงเต็มข้อเสยคานเข้าไปค่ะ
เสมอกันสามประตูต่อสาม เกมยังแลกกันสนุกนะคะนาทีที่สิบแปดค่ะ
เจ้าบ้านไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะก็มาตามตีเสมอสี่ประตูต่อสี่
คว้าชัยสามนัดรวดนะคะส่วนห้องเย็นก็แพ้เป็นเกมแรกค่ะ
ก็เป็นการแข่งขันกันระหว่างกรมทางหลวงกับราชนาวี
ส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีแข่งขัน สาม คู่
แล้วก็สิงห์สมุทรสาครเจอกับการท่าเรือค่ะ
รอบก่อนรองชนะเลิศในประเภททีมชาย
ทีมจากไทยดวนกันเองนะคะระหว่าง พิชากรนราธรค่ะ
ที่จับคู่กับพานุพงศ์ฐานันเสื้อสีแดงทีมไทยสองนะคะ
เจอกับกิติดวงจินดาที่จับคู่กับดุลวินิตแก้วสายทีมไทยสามเสื้อสีน้ำเงินค่ะ
แล้วก็เป็นทีมไทยสามที่พลิกสถานการณ์จากที่ตามหลังเซตแรก
กลับมาชนะ สองต่อหนึ่ง เซต สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ สิบห้าต่อแป
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะคะ
ก็สามารถติดตาม บันทึกการแข่งขันของคู่นี้
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นต้นไป
ส่วนเกมในรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ

ส่วนเกมรอบชิงก็จะแข่งขันกันวันพรุ่งนี้เหมือนกันเวลาบ่ายสามนะคะ